ช่วงนี้ต้องไปอัปเดตสภาวะตลาดทุนกันหน่อย
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเศรษฐกิจของหลายประเทศก็กระทบกับบ้านเรา
ตอนนี้อเมริกาเขากำลังมีเรื่องของการดีเบตกันอยู่
ไม่รู้ว่าจะกระทบกับความเชื่อมั่นลงทุนอะไรอย่างไรบ้างหรือเปล่า

วันนี้พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงครอบครัวบัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
กับ Econ Index นะครับพี่นิดครับ
วันนี้เองเนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะครับกำลังติดตามอยู่เลย
นะครับในเรื่องของการโต้วาทีหรือดีเบตของผู้นำอเมริกา
ผลของการ ดีเบตครั้งนี้เนี่ยหรือโต้วาทีครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงครับพี่นิดครับ
ต้องบอกว่าสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกนี่หยุดดูหมด ดูหมด
ตลาดทองคำน้ำมันนี่ทุกคนแบบตั้งใจฟังหมด
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นประเทศพี่เบิ้มอเมริกานะครับ
ฉะนั้นเนี่ยใครก็อยากรู้ว่าเขาจะคุยกันเรื่องอะไรนะ
แล้วมันจะบ่งชี้ในเรื่องของนโยบายของรัฐบาล
ข้างหน้าเนี่ยของสหรัฐยังไงนะ
ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเท่าที่ดูโพลดูอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ

ห่างหน่อยละ สี่ ห้า จุด แต่พอใกล้ๆวันเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยนะครับ

คะแนนเริ่ม สูสีแล้วเพราะว่าทรัมป์นี่เริ่มมีคะแนน สูสี
ภาษีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่สาเหตุมาจากไหนครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่า
แล้วก็พยายามจะทำให้คนอเมริกันเชื่อว่า
การจ้างงานของคนอเมริกันเนี่ยจะดีขึ้น
เพราะว่านโยบายของเขาเนี่ยบอกว่า
ใครก็ตามที่ไปลงทุนต่างประเทศ

คุณส่งสินค้ากลับมาเนี่ย
คุณไม่มีแล้วนะเรื่องผลประโยชน์ด้านภาษี

โอ้โหเอาอย่างนี้ก็เป็นผลเสียดิ

ทรัมป์เนี่ยอาจจะมองในเรื่องของ

พูดถึงนโยบายของทั้งคลินตันแล้วก็ทางทรัมป์เองเนี่ย
ค่อนข้างที่จะพูดง่ายซ้ายกับขวาเลย

พี่นิดช่วยวิเคราะห์หน่อยครับนโยบายต่างของทางสองพักเนี่ย

ก็ต้องบอกว่าถ้าดูกันในเรื่องของกำแพงภาษี
ต้องบอกว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยเขาชัดเจนมาก

ใครที่แบร์สินค้าจากเม็กซิโกจากเอเซียจากจีนเนี่ย

เพราะว่าเราเป็นแค่หนึ่งประเทศในโลก
แล้วสิ่งที่หลายบริษัทเนี่ย
เขาไปทำการค้าการขายเนี่ย
คนอเมริกันโดยส่วนใหญ่เนี่ยบริโภคของที่ดี

อันที่สองเนี่ยมันก็ส่งผลมาในแง่ของแนวความคิดของการสร้างงาน

ต้องการที่จะให้บริษัทที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมต่าง

กลับมาตั้งโรงงานในสหรัฐ

เรียกว่าคุยกันเนี่ยก็ถามว่าแล้วคุณจะทำให้การจ้างงานของคนในสหรัฐเนี่ย

ภายใต้ค่าจ้างแรงงานที่สูงกว่า

นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วที่จะเห็น
ในขณะที่แนวความคิดของฮิลลารีเนี่ย
บอกว่าเขาเชื่อว่าคนชั้นกลางนี่แหละ

ถ้าเราทำให้เขามีการศึกษาดีขึ้น
สามารถสตาร์ทอัพบริษัทได้
ใช่ฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจจะโตขึ้น

แต่ถ้าดูในฝั่งของทรัมป์เนี่ยเหมือนกับว่า

คือเขาจะไปทางทรัมป์จะไป pro บริษัทขนาดใหญ่

ซึ่งจะทำให้เขามีแนวคิดว่าจะลดหย่อนภาษี

เพื่อจะให้เกิดการขยายกิจการ

และอีกส่วนหนึ่งซึ่งหลายคนจับตาเหมือนกันครับ

ดูเหมือนทางด้านทรัมป์เองเนี่ย

นโยบายนี้จริงแล้วเป็นนโยบายสร้างชื่อมากนะ
จะคอนโทรลในเรื่องของราคายา

ราคายาในสหรัฐเนี่ย
บางบริษัทขึ้นเยอะมากไง
ในห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยบางทีขึ้นกันหลายร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์อย่าง
อาจจะมีการควบคุมราคายา

และอีกนโยบายหนึ่งซึ่งก็ทั่วโลกก็ให้ความสำคัญนะครับ

สนับสนุนเรื่องพลังงานทางเลือกนะ
ลังงานที่ช่วยลดมลพิษ คาร์บอนต่าง

ก็คือไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่

แล้วมันจะเป็นเหมือนการค้านกับทั่วโลกไหม
ที่เขากำลังไปในทางว่าพลังงานสีเขียว

ผลกระทบกับประเทศไทยมีอะไรบ้างอย่างนี้
ก็ต้องบอกว่าของเราเองเนี่ยถ้าดูนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงของเรียกว่าการค้าการขาย

เพราะว่าถ้าทั้งสองฝั่งอาจจะยกเลิกหรืออะไร
นะครับก็แต่สำคัญก็คือว่าบ้านเราเองเนี่ยก็ค้าขายกันทั่วโลกนะครับ
เพราะยังไงนโยบายของฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีผลในเรื่องของการส่งออกของเราเหมือนกัน นะครับ ครับผม
ก็ติดตามนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการดีเบต
ยังเหลืออีกสองครั้งว่าใครจะได้ภาษีมากกว่ากัน

ขอบคุณครับ

เพราะว่าใกล้ตัวเมื่อวานนี้มีรายงานในเรื่องของสถิติการส่งออกมาบอกว่าส่งออกเรากำลังดีขึ้น

เพราะว่าถ้าเกิดว่านโยบายของสองคนนี้มีผลกระทบกับการส่งออก

ติดตามผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนี้ก็ได้ค่ะ